ปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมครับมีตัวแทนหมู่บ้านจะไปเยี่ยมคุณทักษิณค่ะ
คุณมงคลกิจค่ะ จะไปเยี่ยมคือจริงๆเนี่ยเขานัดกันไปสามคน ครับ
คนนี้ก็คือคุณศิระคุณปารีนาแล้วก็คุณมงคลกิจนี่แหละ
คือสามคนนี้ก่อนหน้านี้ไปเจอกันที่ร้านคุณคุณศิระใช่ไหมที่เปิดร้านอาหาร อ่าใช่

ใช่ไหมฮะ คุณมงคลกิจก็ประกาศก่อนหน้านี้ไงว่าเดี๋ยวพักหมายถึงว่าพักเรื่องการเมืองไปก่อนในช่วงนี้นะครับใช่ไหมคะ
แล้วดูไปดิคุณกาย ที่เอาไปเนี่ยข้าวเหนียวไก่ย่างเขาสวนกวางส้มตำ ครับเอาอะไรไปฮะ
คือเอามาจากร้านคุณศิระแต่คุณศิระไม่ได้ไป

ว่าคือถ้าคือคือเลือกมาแต่อาหารของเยี่ยมที่แบบสามารถเยี่ยมผู้ต้องขังได้
แล้วก็คัดสรรมาอย่างดี ละเอียดถึงขั้นว่าส้มตำเนี่ยใส่พริกหกเม็ด
เพื่อให้มีความกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋า กินแล้วเลือดลมดี ครับ
แล้วไม่ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยน้ำตาลน้อยหวานน้อย

คือเห็นเมนูแล้วก็มานี่ก็ได้นะคะ

คุณมงคลกิจบอกว่าถ้าหากว่านายทักษิณไม่ได้รับประทาน

จริงอยากเอาสตอเบอรี่มาฝากด้วย

อยากจะถามถึงอาการว่าป่วยเป็นอะไรกันแน่
แล้วนี่มาเปิดให้ผู้สื่อข่าวดู
เนี่ยค่ะไปฟังเสียงวันนี้กันหน่อยค่ะ
นี่คือไก่ย่างเขาสวนกวาง หนึ่งตัว สองร้อยยี่สิบบาท อ่าสองร้อยยี่สิบบาทนะ
แล้วอันนี้ส้มตำนี้ปรุงเองนะฮะ
เป็นส้มตำไทย ผสมปูประมาณสองตัว
แล้วก็พริกหกเม็ดนะครับ ราคา แปดสิบ บาท

อันนี้เอามาให้เหมือนกับการเยี่ยมเยี่ยม เขาเรียกว่าเยี่ยมผู้ต้องขังทั่วไป
เหมือนกับตอนที่ผมไปเยี่ยมเพื่อนที่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ทาง โรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ชี้แจงในรายละเอียด
ว่าตกลงคุณทักษิณเนี่ยป่วยเป็นอะไรกันแน่
เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเซเลบหรือคนดัง

ที่เจ็บป่วยเนี่ยทางคณะแพทย์เนี่ยจะต้องมาแถลงทุกสัปดาห์
หรือออกเป็นแถลงการว่าเจ็บป่วยยังไงบ้าง
เป็นอะไรบ้างรักษาอะไรไปบ้าง

แล้วนี่คือยังไง ฮะเอาไก่มาแล้วก็ให้สัมภาษณ์ก่อน เนี่ยค่ะ
เปิดโชว์ด้วยเนี่ย กว่าจะไป ถึงมือคุณทักษิณนี่คงชืดหมดแล้วนะ เปิด เปิดแล้วอะ ใช่แต่ก็คือ
คุณมงคลกิจเนี่ยก็สำหรับการเข้าเยี่ยมในวันนี้
ได้เข้าเยี่ยมหรือเปล่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ
คุณมงคลกิจบอกว่าทางกรมราชธรรมแจ้งว่า
ครอบครัวชินวัฒน์แจ้งรายชื่อไว้สิบรายชื่อ

เยี่ยมก็เป็นไปตามระเบียบกรมราชธรรม
ต้องถามความสะดวกใจด้วยว่าเขาสะดวกให้เยี่ยมหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ตนเองก็เลยฝากของเยี่ยมให้กับทางโรงพยาบาล

เดี๋ยวจะไปติดต่อกับผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ทำเรื่องขอเข้าเยี่ยมตามขั้นตอน
วันนี้น่าจะไม่ได้ไปตามขั้นตอนเพื่อเดี๋ยวไปใหม่อีกสองวัน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่อดีตนายกทักษิณกับครอบครัวใช่ไหมครับ

เพราะว่าก่อนอันนี้ก็คือมีคนในครอบครัวมีทนายใช่ไหมครับ เขาก็
คนที่สิบเอ็ด วันละสิบคนสิบคนถ้าคุณมงคลกิจเข้าไปก็จะเป็นคนที่สิบเอ็ด

เออแล้ววันนี้ใครกิน นั่นน่ะสิ ใช่เดี๋ยวต้องไปตามต่อนะนี่เรื่องใหญ่นะ
ข่ ปูด้วย นะคะ อืมค่ะ นะครับใช่ อุตส่าห์เปิดแบบจริงจังเลยคุณผู้ชม ครับ